พร้อมด้วยนายพิเชียนลิมหวังอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และนายสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา
โดยใช้พื้นที่เรือนจำเก่าหน้าตลาดหัวรอ

ด้านสิ่งแวดล้อมแห่งแรกนอกโรงงาน

ในการรับผิดชอบต่อสังคมในเชิงสิ่งแวดล้อมนะครับ
ซึ่งเราก็ได้มีการดำเนินกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ร่วมมือกับทางเทศบาลนครของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ในการจัดทำพื้นที่ส่วนหนึ่ง เพื่อให้เป็นต้นแบบ
หรือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ ธรรมชาติในการจัดการ
แล้วก็ในการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับ

หลังจากนี้เนี่ยก็จะดำเนินการก่อสร้างให้ครบในทั้งห้าเรื่องที่เราต้องการสร้าง
อย่างเช่นการลดการใช้พลังงานการเพิ่มพื้นที่สีเขียวการจัดการขยะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
โดยการเปิดตัวโครงการนี้มีกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนท้องถิ่นกว่า สามร้อย คน
และกิจกรรมปล่อยขบวนรถยนต์ไฟฟ้าฮาโมขบวนรถจักรยาน
เพื่อร่วมรณรงค์ให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว
ที่ต้องการสร้างสรรค์ชุมชนเมืองเพื่อธรรมชาติ
เพื่อทุกชีวิตการเดินทางปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม